ต่อไปนี้นะคะจะพาไปดูนักบิดรุ่นจิ๋วคนหนึ่งน้องวินนี่นะคะ
ก่อนที่เขาจะมาได้ถึงวันนี้ก็ต้องได้รับการสนับสนุน
จากทั้งคุณพ่อและคุณครูผู้ฝึกสอนด้วยนะคะ
ไปติดตามได้จากคุณชูศักดิ์วงทองดีค่ะ
วันนี้เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปบุกบ้านน้องวินนี่นักบิดรุ่นจิ๋วนะครับ

จะมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวตามผมมาเลยครับ
และเมื่อเปิดประตูห้องนอนของน้องวินนี่เข้าไป
ผมก็ได้เจอกับนักบิดรุ่นจิ๋ววัยเจ็ดขวบ
รวมถึงคุณพ่อและที่สำคัญยังได้พบกับติ๊งโน้ต
ซึ่งกำลังจะพาวินนี่ลูกศิษย์คนเก่งออกไปฝึกซ้อม
แต่ยังใจดีเปิดโอกาสให้ผมได้เยี่ยมชมของสะสมภายในห้องก่อน
ต้องบอกเลยว่าในห้องนั้นเต็มไปด้วยภาพถ่ายของวินนี่
ประกบกับบรรดานักบิดระดับโลก
รวมทั้งถ้วยรางวัลที่กวาดมาได้จากการแข่งขันทั้งในและนอกประเทศ
และไฮไลท์สำคัญคือของสะสมที่วินนี่นั้นรักมาก
เพราะได้รับจากไอดอลอย่างมาร์คมาร์เกรส
นั่นก็คือชิวหน้าและสนับเข่าที่มาเกวสใช้ใส่แข่งเลยล่ะครับ
ซึ่งทางคุณก๊อฟคุณพ่อของน้องวินนี่เล่าให้ผมฟังนะครับว่า
การทำห้องลักษณะแบบนี้สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้ลูกชาย
ทำให้มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตัวเอง
โดยเฉพาะการได้เจอกับมาร์ค มาเกวสอยู่บ่อยครั้ง
ถือเป็นการจุดประกายความฝันให้กับวินนี่ได้ดีเลยทีเดียวครับ
มันกระตุ้นได้เยอะเลยครับเพราะว่าถึงเวลาเขาเข้ามาปุ๊บเนี่ย
เขาก็จะเหมือนกับโอเคบางทีเวลาเขา อยากท้อหรือขี้เกียจเนี่ย
บางทีพอเขามาเจอปุ๊บเอ้ยเขาเห็นมาเควสหรือเห็นอะไร

ผมว่าผมไม่ได้ สติ๊กกับเขามาก
แต่ว่าถ้าถึงเวลาที่เขาจะต้องซ้อมหรือเขาต้องเล่นกีฬาเนี่ยเขาก็ต้องเล่นกีฬา
คือผมจะแบ่งแยกเวลาให้ชัดเจน
นอกจากนี้ผมยังมีโอกาสได้อัปเดตพัฒนาการของน้องวินนี่กับอาจารย์ติ๊งโน้ต
โดยติ๊งโน้ตเผยว่ามีแผนจะส่งลูกศิษย์ตัวน้อยไปประลองความเร็วกับนักบิดรุ่นจิ๋วในยุโรปถึงอังกฤษ
หลังจากก่อนหน้านี้ให้ไปสะสมประสบการณ์ที่อินโดนีเซีย
จนเข้าตาทีมแข่งเลนก้า ดึงตัวไปร่วมทีมได้ค่าเหนื่อยกว่า เจ็ดพัน บาท ต่อการแข่งขัน หนึ่ง สนาม
ถือว่าไม่ธรรมดานะครับกับเด็กอายุเพียงเจ็ดขวบเท่านั้น
คุยกันกับทางยุโรปครับก็คือทางอังกฤษ
ก็คือแบบถ้านักแข่งเนี่ยสามารถไปแข่งรายการนี้ก็ถือว่าเทพแล้ว
แต่ถ้าได้โพเดียมรายการนี้ก็คิดว่าน่าจะมีอะไรดีขึ้นเยอะเลยครับ
เอเชียผมยังไม่เคยเห็นว่ามีใครได้ไปขนาดนั้น
แต่ว่าอย่างน้องมินนี่เนี่ยเขามีบัตรเหมือนกับว่าบัตรเชิญว่า
ถ้าคุณสนใจไปร่วมเนี่ยคุณสามารถเข้าร่วมได้นะ รบกวนเวลาการฝึกซ้อมของวินนี่มาพอสมควรแล้ว เดี๋ยวเราให้วินนี่แปลงโฉม เพื่อเตรียมไปฝึกซ้อมกับอาจารย์ติ๊งโน้ตกันเลยดีกว่าแม่อะไรจะรวดเร็วป่านนั้น ยังไงวันนี้ลาไปก่อนครับ ขอให้น้องวินนี่ประสบความสำเร็จก้าวตามความฝัน ได้ไปแข่งขันในยุโรปนะครับกฤษณะภูมิรินทร์ถ่ายภาพ ชูศักดิ์วงทองดี ข่าวไทยรัฐที